คุณผู้ชมครับจากคลิปคลิปหนึ่งนะฮะ
ที่เป็นคลิปที่มีผู้ชาย
เขาแกล้งทำเป็นดึงเชือกอยู่กลางถนน

ให้รถที่ผ่านไปผ่านมาตกอกตกใจ
นึกว่าอ้าวมีเชือกมากั้นอยู่กลางถนน
บางคันก็เบรกบางคันก็หยุดดูว่าเกิดอะไรขึ้น
บางคันก็สงสัยกับพฤติกรรมของชายหนุ่มในคลิปนะครับ
เมื่อวานสองหนุ่มเจ้าของคลิป

แล้วก็ถูกจับถูกปรับไป สองพัน บาทนะฮะ
จากคลิปนี้แหละครับแกล้งคนเหมือนต่างประเทศเขานะ

บรรดาคลิปฮาสุดอะไรพวกนี้นะนะครับ
เขาก็จะแกล้งทำเป็นว่ามาดึงเชือกเนี่ยฮะ

รถจักรยานยนต์ก็ตกใจอ้าวดึงอะไรอยู่มีเชือกมีเอ็นอยู่หรือเปล่า

มีจริงหรือเปล่ารถผ่านไปผ่านมาก็เบรกเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็เขาก็ทำเป็นใส่เสียงเบรกเอี๊ยดเสียงฮาเสียงสนุกสนานไปนะครับ
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นายพิธิพัฒน์ตุ้มสุวรรณอายุ ยี่สิบหก ปี
แล้วก็นายอานนท์แสงเป๋าอายุ๒๔ปี
เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหา
กับทางพนักงานสอบสวนตำรวจนครบานหัวหมากตามหมายเรียกแล้วนะครับ
โดยนายพิธิพัฒน์พิธิพัฒน์เนี่ยนะฮะ
รับผิดหลังคลิปดังกล่าวเกิดกระแสดราม่า
แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงความไม่เหมาะสม
โดยทีมงานอ้างว่าต้องการทำคลิปออกมา
หวังจะสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนในโลกออนไลน์เท่านั้น
โดยไม่มีเจตนาที่จะทำให้ใครเดือดร้อน

แล้วก็ฝากเตือนไปยังน้องไม่ให้เอาเป็นแบบอย่างนะครับ
เราก็ทำตามกฎหมายนะครับ
คือเราผิดอะไรเราก็ ยอมรับผิดในส่วนที่ที่ผิดกฎหมาย
ไม่ดีนะครับจากของของพวกเราที่เราทำขึ้นมาใช่
ต้องขอโทษทุกสื่อด้วยที่ภาพออกมา

ทั้งสองคนที่จัดทำคลิปนี้นะครับ
ก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาในความผิดฐาน

ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
โดยตำรวจได้สอบปากคำประมาณครึ่งชั่วโมง
ก่อนทำการเปรียบเทียบปรับคนละ สองพัน บาท
แล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนหากทำผิดซ้ำ
จะส่งสารดำเนินคดีต่อไป

แล้วก็เตือนคนที่คิดจะทำคลิปนะฮะ

บ้านเราอาจจะไม่เหมือนต่างประเทศเขาเนอะ

หรือบรรดาโจ๊กต่างหรือว่าล้อกันเล่นอะไรนะครับ

เราดูรู้สึกว่าคนที่มาพบเจอจะหัวใจวายหรือเปล่า